คุณผู้ชมคะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถอยู่บริเวณที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
ก็ขับมากับภรรยาขับไปเรื่อยปรากฏว่าตาเหลือไปเห็นข้างทาง
มันเป็นสาราพักริมทางแล้วเห็นคนเร่ร่อนนอนอยู่
ใจก็สงสารก็เลยจอดรถลงไปเอาน้ำเอาอาหารไปให้คนเร่ร่อน
แทนที่จะได้รับคำขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนเร่ร่อนไล่ตีเขา
ไล่ตีเขาจนเขาต้องวิ่งหนีมากลางถนน
แล้วปรากฏว่ามันเป็นจังหวะที่รถเก่งวิ่งมาพอดี
เขาโดนรถเก๋งชนหนึ่งคันแล้วก็โดนรถกระบะที่ขับตามมาทับอีกหนึ่งคัน
เสียชีวิตเลยค่ะ อ๋อแต่มันกลางดึกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะคือหลายคนบอกว่าโอ้โหทำคุณบูชาโทษแท้เลยอะ
ตั้งใจจะลงไปช่วยเขาแต่กลับถูกเขาไล่ตีจนต้องมาตายแบบนี้
ตำรวจภูทรอินบุรีพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่ถนนสายเอเชียขาเข้า
ตำบลท่างามอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยพบรถกระบะคันนี้ค่ะเป็นรถกระบะบรรทุกสินค้าการเกษตร
จอดกลางถนนเปิดไฟฉุกเฉินเอาไว้
ใต้ท้องรถมีศพของนายทรงชัยทองดีวัยสี่สิบเอ็ดปี เสียชีวิตอยู่
มีนายอัครรัฐอุดมทักษินากุลคนขับรถกระบะรอพบเจ้าหน้าที่
เราสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากภรรยาของผู้ตายนะคะ
นางน้ำทิพย์กุสุโมทเธอบอกว่า เธอนั่งอยู่ในรถกระบะกับนายทรงชัยสามีอะค่ะโดยทั้งคู่เนี่ยเดินทางมาจากจังหวัดอุทัยธานี
จะไปประจวบคิริขันถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ขับมาก็เอ๊ะที่สาราริมทางเห็นคนเร่ร่อนนอนอยู่
ก็สงสารนะนะคะก็เลยจอดรถเอาน้ำเอาอาหารลงไปให้
กลัวจะหิวพอเอาลงไปให้เท่านั้นแหละค่ะปรากฏว่าคนเร่ร่อนคนนั้นเนี่ย
ไล่ตีสามีเขา ไล่ตีไม่หยุดเลยจนต้องวิ่งหนีมากลางถนน
ตรงนี้ค่ะ แล้วมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่มีรถเก๋งขับมาพอดี
สามีโดนชนเต็มเต็มแล้วก็มีรถกระบะบรรทุกสินค้าเกษตร
ขับตามมาอีกหลบไม่ทันเหยียบซ้ำไปอีก

วนกลับไปอีกวนกลับไปแล้วเราก็ห้าม
จอดอยู่ลูกชายแม่ก็ร้องเอ็ดมันอยู่ในโลกกลัวรถมันสวนเลนมาก็กลัวใช่ไหมลูกชาย
ก็เลยวิ่งค่ะวิ่งขึ้นไปขับวนกลับมา
ไม่ทันวนกลับมาเลยเด็กวิ่งไปบอกว่าป้า
นรถชน ก็เลยมาจอดตรงเนี้ยก็เห็นสภาพเนี้ย
ผู้ตายเนี่ยวิ่งหนีหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ทิ้งร่องรอยอะไรให้ตามตัวได้เลยค่ะ
ตำรวจก็ต้องพยายามไล่ตามหาตัวนะคะว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
คืออย่างน้อยก็ถ้าไม่ใช่ถึงขั้นสติไม่สมประกอบเนี่ย
ก็ยังจะได้ถามกันว่าเออตกลงแล้ว
ณขณะนั้นเนี่ยข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่

ซึ่งวันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ก็เห็นว่าสภาพถนนเนี่ยมันเป็นถนนทางตรง
ซึ่งรถที่ใช้สัญจรเนี่ยก็จะค่อนข้างใช้ความเร็วพอสมควร
พอเป็นทางตรงอย่างนี้รถเขาก็จะทำความเร็วกันได้
ตรวจสอบระยะทางจากสาราริมทางกับจุดที่พบร่างของผู้ตายเนี่ยนะคะ

ไปดูที่สาราริมทางไม่มีแม้แต่ร่องรอยของคนเร่ร่อนด้วยนะคะ
แต่ว่ามีซองเครื่องปรุงจากอาหารสำเร็จรูปหลงเหลืออยู่
ถามคนในพื้นที่ว่าเคยเห็นบ้างไหมตรงนี้จะมีคนเร่ร่อนอยู่หรือเปล่า
ชาวบ้านเขาบอกว่าช่วงกลางคืนพอมีนะ
กลางคืนก็จะเห็นว่ามีคนเร่ร่อนมานอนอยู่
แต่กลางวันเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเห็นเลย
ตำรวจสภอินบุรีก็เลยไปสอบสวนเจ้าของรถกระบะ
ที่เป็นคนขับทับร่างของผู้ตายนะคะ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาสังเกตเห็นว่า
ด้านหน้าบริเวณข้างทางอะค่ะ
เห็นว่ามีรถจอดกันอยู่หลายคัน
แล้วพอถึงจุดเกิดเหตุเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรตัดหน้ารถนะคะ
แต่มารู้สึกตัวอีกทีก็คือเหมือนขับรถทับอะไรบางอย่าง
ตอนแรกก็ไม่คิดหรอกว่าจะเป็นร่างคน
แต่พอลงจากรถมาดูเท่านั้นแหละค่ะโอ้โห

เขาเองเขาก็เสียใจแล้วเขาก็มอบเงินค่าทำขวัญ
ให้กับภรรยาของผู้ตายเป็นจำนวนนึงแล้วด้วย ครับ
ทีมข่าวเราพยายามติดต่อไปที่คู่กรณีที่เป็นเจ้าของรถยนต์อีกคันหนึ่ง
คนที่เป็นคนขับชนคันแรกอะค่ะ ก็ อ่า
ได้พูดคุยกันเขาก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาขับอยู่เลนขวา
แล้วก็รู้สึกได้ว่ากระแทกกันกับตัวรถอย่างแรง
เขาบอกว่าตอนนั้นมันเร็วมากหักหลบก็ไม่ทันทำอะไรก็ไม่ได้
เพราะว่าตัวเขาอยู่เลนขวาแล้วเลนซ้ายเนี่ยเป็นรถพ่วงสิบล้อ
ไปไหนไม่ได้เลยจริง
ขวามันก็ติดกับ barrier ถ้าเราจะหักไปซ้าย มันก็จะไปเจอกับรถพ่วงสิบล้อมันมันไม่น่าจะมาเกิดแบบเนี้ยแล้วแบบ เราเราก็ระมัดระวังของเราแล้วอะค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ฟังจากคำให้การของรถทั้งสองคันที่ทั้งชนแล้วก็ทับร่างผู้ตายแล้วนะคะ
ตำรวจก็เลยยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใคร
เพราะเดี๋ยวต้องรอเรียกเจ้าของรถทั้งสองคัน

แล้วก็ต้องเจรจากับญาติผู้เสียชีวิต
แล้วก็ให้รับศพไปทำพิธีทางศาสนา
รวมถึงต้องตามตัวคนเร่ร่อนคนนั้นให้เจอด้วย
แต่ว่าเวลาที่เจอคนเร่ร่อนเนี่ยเอาละความสงสารหรือว่าต้องการช่วยเหลือ
อันนี้มีได้ตามหลักมนุษยธรรม
แต่ก็ต้องดูจังหวะเวลาหน่อยนะฮะ
เพราะว่าลำพังช่วงกลางวันเนี่ยบางทียังลำบากเลย
คนไปเจอไปเจอบางทีเจอคนที่เขาถึงขั้นหวาดกลัว
หรือว่ามาทำร้ายหรืออารวาสเนี่ยอันนี้ก็เยอะใช่ไหม
กลางคืนลงไปเนี่ยอันนี้ยิ่งอันตราย ค่ะ